พาคุณผู้ชมไปดูอาหารพื้นเมืองของชาวล้านนาเขา

ไว้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีใหม่ไทยหรือว่าสงกรานเนี่ยนะคะ
มีทั้งแกงขนุนแล้วก็มีทั้งลาบ

ติดตามคุณวัชรีดวงใสไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเมนูที่ชาวล้านนานิยมรับประทานกันในช่วงวันสงกรานต์นะคะ
แต่ละเมนูนอกจากอร่อยแล้วนะคะ ยังมีความหมายที่แตกต่างกันไปค่ะ
อย่างแกงขนุนนะคะก็จะมีความหมายเรื่องของการเกื้อหนุนจุนเจือกัน
ส่วนลาภค่ะก็จะให้ความหมายเรื่องของโชคลาภนั่น
ง นอกจากมีความหมายดีแล้วรสช

มาเริ่มกันที่แกงขนุนหรือแกงบานุน
วัตถุดิบที่ต้องมีคือขนุนอ่อนหมูสามชั้น
มะเขือเทศลูกเล็ก ชะอม ใบชะพลู
พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง เกลือและกะปิค่ะ
ขั้นตอนแรกเริ่มจากปอกเปลือกขนุนให้เห็นเนื้อสีขาว
เวลาปอกต้องใช้ถุงพลาสติกซับยางจากขนุนด้วยนะคะ
เพื่อไม่ให้ยางติดมือนำไปล้างน้ำแล้วก็สับแบบหยาบ
หั่นให้เป็นชิ้นแช่น้ำทิ้งไว้ค่ะ
ระหว่างนี้ก็เริ่มโขลกเครื่องแกงให้ละเอียด
ต้มน้ำเปล่าให้เดือดละลายเครื่องแกง
ใส่หมูสามชั้นลงไปต้มจนหมูนุ่ม
หลังจากนั้นทยอยใส่ขนุน มะเขือเทศ ชะอม ใบชะพลู แล้วก็คนให้เข้ากัน
เมื่อผักสุกนะคะก็ปิดไฟแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
ลับของเมนูนี้อยู่ที่การเลือกขนุน
ต้องใช้ขนุนอ่อนที่เม็ดยังไม่แก่จึงทำให้ขนุนเปื่อยง่าย
นอกจากนี้เมื่อแกงสุกแล้วไม่ควรปิดฝาหม้อทันที

เพื่อให้ใบชะพลูและชะอมไม่สุกจนเกินไป
ส่วนมะเขือเทศจะช่วยลดความฝาดของขนุนได้ค่ะ
กว่าจะได้กินนะแกงขนุนเนี่ยนะโอ้โห
ลำบากลำบากมากเลย
กินแล้วมันก็มีความสำคัญเนอะสำคัญ

ไอ้อย่างที่มันจะหมดไปเราก็
แกงกินแกงขนุนแล้วมันหนุนไว้
มันจะบ่หมดจะบ่เสี่ยง
มันก็ได้มาเพิ่มพูนขึ้นมา

มาต่อกันอีกหนึ่งเมนูค่ะนั่นก็คือลาบเนื้อ
วันนี้มาพร้อมทั้งลาบดิบและลาบคั่ว
เป็นอาหารที่นิยมทำกินในโอ
พิเศษหรือในเทศกาลต่าง

ส่วนประกอบหลักของเมนูนี้คือเนื้อหมูสด
นำไปสับให้ละเอียดคลุกเคล้ากับเลือดสด

ส่วนใหญ่ลาบจะกินกับผักสดนานาชนิด
โดยเฉพาะประเภทสมุนไพร
และเรียกผักที่นำมากินกับลาบว่าผักกับลาบค่ะ
ลาบที่ยังไม่สุกชาวเหนือเรียกว่าลาบดิบ
ถ้าต้องการรับประทานแบบสุกก็นำไปคั่วกับน้ำมันพืชเล็กน้อย
หรือไม่ใส่น้ำมันก็ได้ตามชอบค่ะ
แบบนี้เรียกว่าลาบคั่วรสชาติอร่อยไม่แพ้กัน
สองเมนูนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของชาวล้านนา
นอกจากมีรสชาติอร่อยแล้วยังเป็นเมนูที่ชาวบ้านมักทำในช่วงวันมงคล
แกงขนุนจะช่วยให้มีคนเกื้อหนุนจุนเจือ
ส่วนลาบเชื่อว่าจะทำให้มีโชคลาภค่ะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน